ทางด้านของวัดพระธรรมกายก็มีการเปิดพื้นที่ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ที่ไปร่วมสังเกตการณ์ในการตรวจค้นในครั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นการละเมิดสิทธิ
ติดตามพร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษยังไม่ยืนยันว่าการตรวจค้นวัดพระธรรมกายวันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่นะครับขณะที่บรรยากาศบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายโดยเฉพาะตลาดกลางคลองหลวงนั้นศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์ยังคงชุมนุมอยู่ในความสงบ
ครับ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและฝ่ายกฎหมายของเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ร่วมกันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการภายหลังที่ได้เข้าเจรจากับวัดพระธรรมกายนะครับ
โดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุว่า
แม้จะมีการตรวจค้นตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่เจ้าหน้าที่ยังพบข้อสงสัยหลายจุด
ซึ่งจำเป็นต้องร่วมกันตรวจค้นอีกครั้งหนึ่ง
โดยมีผู้แทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเป็นผู้สังเกตการณ์ในครั้งนี้ครับ
การเข้าตรวจค้นครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของปฏิบัติการ
ค้นวัด ค้นวัดพระธรรมกายหรือไม่ครับ

ก็ทางเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี

ดำเนินการให้ชี้แจงข้อกฎหมายให้ทางวัดเข้าใจว่า
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายของขั้นตอนทุกอย่างนะในการตรวจค้นนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยที่ปัญหาที่เราเข้าตรวจค้นเนี่ยตั้งแต่
เราดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นมาสื่อคงเข้าใจนะว่า ยี่สิบสาม
วันเนี่ยนะฮะเราก็ได้ตรวจค้นหลายจุดไม่ใช่เพราะในวัดบริเวณข้างเคียง
ในรอบวัดนะฮะในพื้นที่ควบคุมเนี่ยเราก็ทำการตรวจค้นมาโดยตลอดนะฮะ
แต่บางบางจุดเนี่ยที่จะมีความสงสัยว่ายังมี ผู้ต้องหาตามหมายจับยังหลบอยู่หรือไม่นะฮะ
เราก็ต้องทำความตรวจค้นให้ชัดเจนในวันนี้ครับผมครับ
และการเข้าตรวจค้นในช่วงเช้าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นภายในพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่เป็นจุดแรกครับ
ซึ่งเป็นเขตสังคาวาสของพระสงฆ์วัดพระธรรมกาย โดยมุ่งเน้นตรวจไปที่อาคารที่พักอาศัย
ซึ่งด้านล่างมีลักษณะคล้ายจะเป็นห้องใต้ดิน แต่เมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นห้องควบคุมระบบเกี่ยวกับระบบอากาศภายในวิหารเท่านั้นครับ
ในภาพรวมช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นพื้นที่แล้วทั้งหมด หก จุด ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่พักของพระสงฆ์และสถานศึกษาพระไตรปิฎกนานาชาตินะครับ
ส่วนบริเวณตลาดกลางคลองหลวงซึ่งเป็นพื้นที่ชุมนุมด้านนอกวัดของศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์เจ้าหน้าที่ยังคงคุมเข้มตรวจค้นการเดินทางเข้าออกของมวลชนอย่างต่อเนื่องครับ
โดยมีศิษยานุศิษย์เข้าร่วมตรวจสอบทั้งจุดเข้าและออกจากพื้นที่
ส่วนบรรยากาศบริเวณพื้นที่ภายในนั้นศิษยานุศิษย์ยังคงสวดมนต์และนั่งสมาธิท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจค้นพื้นที่โซน บี และอาคารบุญรักษาต่อไปครับ
ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวผลการตรวจค้นทั้งหมดของวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงในช่วงเย็นครับ